เมื่อเช้ากันสักหน่อยนะฮะว่าภารกิจอะไรบ้างนะครับ
ในการที่ไปวิ่งแล้วก็ไปขอบคุณประชาชนด้วย

เมื่อเช้าในตีห้าครึ่งฟิตจัดเลยค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง
มาวิ่งที่สวนลุมเห็นไหมคะ

นักข่าวสื่อช่องต่างโอ้ก็สู้ไปด้วยกันค่ะ

แล้วเนี่ยสีหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
แล้วตอนไปวิ่งนะก็มีคนขอถ่ายรูปตลอดทางเลยนะคะ

ผมว่าประชาธิปไตยก็เป็นสิ่งที่สวยงาม
เลือกหรือไม่เลือกก็ มีความหมายทั้งคู่ครับ

สำคัญนะร่างกายสุขภาพร่างกายจิตใจ
แล้วก็จะใช้ทำงานเราให้แข็งแรงขึ้น
นักข่าวก็สู้ตามคุณชาติชาติไปตลอด

มาตั้งแต่เช้าความจริงเกาะติดภารกิจเลือกตั้งก็ดึกดื่นเหมือนกันนะ
ดูตอนคุณสิริวัลวิ่งหน่อยค่ะตอนที่ฟ้ามืดนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ สุขภาพร่างกายจิตใจแล้วก็จะใช้ทำงานเรา
นักวิ่งนักข่าวนะคะ วิ่ง แบบวอร์มประมาณยังไงบ้างคะ ความน่ารัก อันนี้ นักข่าวนะคะ เรามาทำงานนะคะแล้วก็
ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ไอ้ว่าเราไม่แน่เราแน่นะคะ แต่เราจะแน่ถึงไหนก็รอดูเอา แหม

โอ้โหเดี๋ยวพวกเราก็ต้องแข็งแกร่งตามว่าที่ผู้ว่าแล้ว
คุณชัชชาติออกกำลังเป็นประจำวิ่งเป็นประจำขี่จักรยานเป็นประจำ
นักข่าวหลังจากนี้ต้องฝึก ต้องออกกำลังกายไว้
เพื่อตามภารกิจผู้ว่ากอทมก็ต้องวิ่งแบบนี้นะฮะ
ซึ่งคุณชาติชาติเอาจริงนะก็เกาะติดเรื่องของการนับคะแนนนะคะ

มาวิ่งที่สวนลุมจริงเป็นวิถีชีวิตปกติเลย
ปกติคุณชาติชาติเขาวิ่งสี่รอบของสวนลุมนะคุณ

ใช่แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนชัดชาติไง

วิ่งรอบสวนลุมสักแปดรอบได้ไหมล่ะยี่สิบกิโล
น่ะ โอ้โหตามหมายเลขแปดนะฮะหมายเลขการสมัครนะฮะ

จริงก็มีกลุ่มเพื่อนนักวิ่งที่สวนลุม
เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดคุณชัชชาติ

นี่นักข่าวของเรานะก็ถามเหมือนกันว่า
คุณชาติชาติที่จะทำเนี่ยคืออะไรสามสิ่งแรก

ว่าตั้งใจจะคุยกับข้าราชการกรุงเทพมหานครก่อนเลยนะคะ